ทีนี้นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมพอพูดถึงเรื่องผู้ติดเชื้อโควิด
บอกว่าเธอติดเชื้อโควิด
โดยในโพสต์เนี่ยบอกว่า
ถ้าเกิดว่านับย้อนไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดมิถุนายน

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเธออยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโด
แล้ววันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มิถุนายน

รวมถึงไปไหว้พระธาตุหริพุนชัยที่ลำพูนด้วย
พอมาตอนกลางคืนของวันที่ ยี่สิบแปด

วันที่ ยี่สิบเก้า ก็เริ่มมีไข้สูง
แล้วก็แยกจากที่บ้านกักตัวเองใส่หน้ากากอนามัย
พอมาวันที่สามสิบมิถุนายน
เธอมีไข้สูงสามสิบเก้าองศา
ไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล
ผลออกมาตอนเย็นว่าติดเชื้อนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวก็ไปตรวจกันหมดแล้ว
ขอกราบขอโทษทุกคนจากใจอีกครั้งนะคะ

บอกว่ากรุงเทพมนครจะผ่อนปลน

อันนี้ในคำสั่งของกรุงเทพมหานคร
ยังไม่มีออกมาเลยนะแล้วคงเป็นไปไม่ได้นะ